ชีวิตของคุณแตงโมคุณผู้ชมอย่าละสายตาวันนี้บ่ายโมงครึ่งจับตาผู้ชายคนนี้
กล่าวถึงการแถลงข่าววันนี้นะ
บ่ายโมงครึ่งที่โรงแรมอันนานาวาแถวปากเกร็ดที่นนทบุรี
ที่คุณอัจฉริยะบอกว่าจะเปิดหลักฐานเด็ดเลย
แล้วอ้างว่าเขามีสามชิ้นด้วยกันหลักฐานเนี่ย
เป็นสามชิ้นหลักฐานสำคัญที่ ไม่เคยเปิดที่ไหนมาก่อน
นั่นแสดงว่าพวกเราจะไม่เคยเห็นแน่นอน
และเป็นหลักฐานที่เขายืนยันว่า
จะบอกให้เห็นว่ามีขบวนการสร้างพยานหลักฐานเท็จนะครับ
กล่าวหาว่าแตงโมไปตกน้ำท้ายเรือ
ทำไปทำไมเพื่อให้มันรับกับคำให้การของคนบนเรือนั่นเอง

แล้วเขาก็บอกอีกว่าหลักฐานที่จะเปิดในวันนี้บ่ายโมงครึ่ง
จะทำให้ทั้งประเทศได้รู้ว่า
คุณแตงโมไปปัสสาวะท้ายเรือแล้วพลัดตกเรือ
ตามคำให้การของแซนจริงหรือไม่
แต่ที่แน่หลักฐานสามชิ้นวันนี้
เดี๋ยวจะทำให้วงการตำรวจสั่นสะเทือนแน่นอนฮะ

แต่คุณอัจฉริยะบอกอาจจะมีฟ้าผ่า

ที่สพเมืองนนทบุรีหรือเปล่านะฮะ
และคดีคุณแตงโมนี่นะ

นับหนึ่งใหม่ทั้งหมดในการทำคดี
ไปดูไลฟ์เมื่อคืนนี้หน่อย สิ่งที่เราจะเปิดเนี่ยในสามเวอร์ชันเนี่ยนะครับ มันเป็นสิ่งที่ สามารถบอกได้เลยว่าคดีน้องแตงโมเนี่ย มันไม่ใช่เป็น มันไม่ได้เป็นเรื่องที่ คุณแซนพูดความจริงเอางี้ว่าผมยืนยันแล้วว่าไม่ใช่คุณแซนพูดความจริงเลมโบ้นะหรือน้องแตงโมที่คุณแซนยืนยันว่าเป็นคนถ่ายภาพ
เราก็จะมาเปิดภาพไปดูว่าใครเป็นคนถ่าย
ฟ้าจะผ่าที่เมืองนนทบุรีนะครับ
ฟ้าจะผ่าเมืองนนทบุรีหลังบ่ายโมงครึ่ง
ที่คุณแซนฝากมาถึงผมว่าหิวแสงนะ

จะต้องคิดถึงผมไปอีกนานแสนนานเลย
โอ้โห
เลื่อนเวลาไปบ่ายโมงเลยได้ไหม รอ

นี่ค่ะแกเชิญสื่อทุกสำนักเลยนะคะ
เมื่อวานนี้ตอนในไลฟ์แกมีการพูดถึงรูปล่าสุดด้วยนะคะ
ที่มีการถ่ายข้างหลังผู้หญิงคนหนึ่งที่ตอนนี้

ที่คุณแซนถ่ายด้วยมือเอง
คุณอัจฉริยะบอกว่า เดี๋ยวจะบอกว่าภาพนั้นใครถ่าย ถ้าลอยนะครับ นะ

แกหลุดมาโรอะไรก็ไม่รู้อะ
โรเหรอ เออ โร

เมื่อวานนี้ทางพันธุ์ตำรวจเอกจตุรนอนุรักษ์บัณฑิต

นำสำนวนการสอบสวนคดีการเสียชีวิตของคุณตังโม
เดินทางไปสำนักงานตำรวจแห่งชาติเลยครับ
ไปเข้าพบพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขผบตรเลยนะ
ให้ท่านเนี่ยตรวจดูสำนวนการสอบสวนว่า

หรือว่าต้องสอบสวนส่วนไหนเพิ่มเติมไหม
ก่อนที่จะมีการสรุปสำนวนและแถลงปิดคดี

ท่านผบตรท่านบิ๊กปั๊ดเนี่ยบอก
ไม่ได้สั่งให้สอบประเด็นใดเพิ่มเติมนะฮะ
สรุปท่านก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ
ส่วนความเคลื่อนไหวของคนบนเรือล่ะครับ
เมื่อวานนี้จ๊อปจ๊อปนิทัศน์กิรติสุทธิสาธร

พร้อมกับทนายความส่วนตัวก็ไปรายงานตัวที่
สพเมืองนทบุรีให้ปากคำกับ พนักงานสอบสวน

จ๊อปบอกว่าให้ปากคำกับพนักงานไปหมดแล้ว

ไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรเลยฮะแล้วก็เดินทางกลับเลยนะครับ อ่า
วันนี้ก่อติดนะคะบ่ายโมงครึ่ง